ในบ้านเราครับถือว่าเป็นชาติเดียวในอาเซียนที่ยังไม่ได้ข้อสรุปนะครับ
แต่ว่าได้เงินมาแล้วหกร้อยล้านบาทยังเหลืออีก หนึ่งพัน ล้านบาทนะครับ

ก็เป็นวาระที่ภาครัฐจะต้อง รีบเจรจานะครับ
เพื่อที่จะนำการถ่ายแล้วสดมาสู่สายตาคนไทยให้ได้นะครับ
โดยดรกล้องศักดิยอดมณีครับผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทย
ก็เปิดเผยกับทีมข่าวกีฬาไทยรัฐทีวี
หลังจากที่ต้องทำงานหนักเพื่อให้คนไทยได้ดูฟุตบอลโลกนะครับ

แม้ว่าเมื่อวานนี้กศชจะอนุมัติงบมา
แต่ก็ให้มาหกร้อยล้านบาทนะครับ
ส่วนอีก หนึ่งพัน ล้านบาทต้องหาเงินมาเพิ่มเติม

ก็ต้องเจรจาต่อรองดึงราคาลงมาให้มากที่สุด
ซึ่งอยู่ในระยะเวลานะครับของการเจรจาอยู่

นอกจากภาคเอกชนแล้วเนี่ยยังมีอีกหน่วยงานนะครับ
ที่มีงบประมาณมากพอที่จะช่วยตรงนี้ได้
นั่นก็คือกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ
เหมือนกับตอนที่ถ่ายเท่าสดโอลิมปิก
จากที่กองทุนอนุมัติงบ สี่ร้อยแปดสิบ ล้านบาท
แล้วให้กรกฐไปหาอีกสองร้อยสี่สิบล้านบาท
ก็เดี๋ยวต้องตามกันต่อนะครับวันต่อวันเลยครับ
สำหรับเรื่องของลิขสิทธิ์บอลโลกครับ
ไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองแล้วก็ไทยรัฐออนไลน์ครับ
จับมือกับบริษัทปรายศนีย์ไทยครับ

เชียร์บอลให้มันเฮลั่นรับโชคครับ

เมื่อวานมีการร่วมลงนามนำโดยคุณวัชระ
ครับ ซึ่งครั้งนี้ครับก็ถือเป็นครั้งที่สิบนะครับที่ได้จัดเตรียมรางวัลแล้วก็กิจกรรม
วนมากสำหรับแฟนฟุตบอลชาวไทยให้ร่วมสนุกกับกิจกรรมทายผล
นอกจากการส่งไปรษณียบัตรทายผลนะครับ ที่ไปรษณีย์ไทยทุกสาขาแล้วนะครับก็ส่งที่ตู้เหมือนที่เราเคยทำกันนะครับยังมีการเพิ่มความสะดวกให้กับการทายผลผ่านโปสการ์ดออนไลน์บนแอปพลิเคชันนะครับพร้อมโพสต์ที่จะช่วยให้การทายผลเนี่ยนะครับสามารถทำได้ทุกที่ทุกเวลานะครับ